เกมครึ่งแรกเนี่ยเจ้าบ้านก็ครองบอลได้มากกว่านะครับ
แต่ยังทำประตูไม่ได้

ครึ่งหลังมานี่ยิงกันเยอะเลยนะครับ

สุรชาติสารีพิมพ์ครับทำประตูที่เจ็ดในฤดูการนี้
จากนั้นครับนาทีที่หกสิบเอ็ดนรงฤทธิบุญสุขครับ
จังหวะนี้โอ้โหสกัดเข้าประตูตัวเองเฉยเลยครับ
ส่งให้เจ้าบ้านนำถึงสองประตูต่อศูนย์

แล้วก็มาได้ประตูที่สามนะครับ
นาทีที่ แปดสิบ นะครับ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ที่วันนี้เนี่ยฟอร์มดีจริงๆนะครับ
อีกสามนาทีถัดมาครับสุโขทัยมีลูกฮึดครับ
จังหวะนี้ที่หลุดเข้าไปแล้วก็ซัดเต็มข้อเลยครับ
ให้กับสุโขทัยไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่
นาทีสุดท้ายครับอานนท์อบอลเลอร์ศักดิ์ครับ
จังหวะนี้หลุดแล้วแตะหลบผู้รักษาประตูไปได้นะครับ
แล้วสุดท้ายใจกว้างสุดครับ
ชนะสุโขทัยไปท่วมท้นครับ ห้า ประตูต่อหนึ่งคว้าชัยชนะ สามนัดติด
ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับ
ลงเล่น ยี่สิบหก นัดมี สามสิบสาม คะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่ สี่ แต้ม

ส่วนสุโขทัยมี สามสิบ คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสาม
ห่างจากโซนตกชั้นแค่คะแนนเดียว
สถานการณ์ค่อนข้างหวาดเสียวเลยครับ ไปดูผลคู่อื่นกันบ้างนะครับ ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ ยี่สิบหก ครับ พีทีประจวบ
ราชนาวีครับเสมอกับชัยนาธอนบิลสุดมันเลยครับ
ประตูต่อสองและที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ

เริ่มตั้งแต่ในช่วงเวลาหกโมงเย็นครับ
ยูไนเต็ดทีมอันดับหนึ่งของตารางก็เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจ
ส่วนช่วงเวลาสิบเก้านาฬิกาหรือว่าทุ่มหนึ่งนะครับสุพรรณบุรี
ที่อยู่อันดับที่สิบสี่อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหนีตกชั้น
เจอกับเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับห้า